เอาคุณผู้ชมเตือนกันหน่อยใครที่ชมอยู่ปฐุมธานีกันบ้าง
ส่งไลน์มาคุยกันได้นะเพราะว่าพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
อำเภอลาดหลุมแก้วเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านหลายคนหวาดภาวะเลย
โจรโรคจิตไปขโมยชุดชั้นในอีกแล้วค่ะ
กล้องวงจรปิดนี้แหละคุณผู้ชมสามารถบันทึกภาพคนร้ายได้เลย
ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะ
เขาขับขี่มอเตอร์ไซค์มาขับสีดำขับรถมอเตอร์ไซค์สีดำมา
วนเวียนอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียว
อยู่ริมถนนคูขวางบางเตยหมู่สองตะบนคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
เสร็จแล้วเขาก็จอดรถเอาไว้จากนั้นก็ค่อยเดินเดินเดินมาบริเวณที่
ชาวบ้านเขาตากผ้าเอาไว้อะค่ะ
แล้วจากนั้นนะเขาก็ไม่รอช้าตรงดิ่งไปที่ราวตากผ้าเลย
ไม่ใช่ของตัวเองไม่ใช่บ้านตัวเองด้วย
แล้วก็ไปรื้อค้นไปเลือก เลือกหยิบจับอะไรล่ะคุณ
ชุดชั้นในนะคะเลือกไปยังเอามาช้อปปิ้งเลยค่ะ
แล้วก็คว้าหมับไปแบบนี้เดินจากไป
เจ้าของบ้านเนี่ยมาดูกล้องวงจรปิดถึงกับตกใจเลยค่ะ
นั่นก็คือคุณปรีนาเจ้าของบ้านนั่นเอง
เธอบอกว่าเธอตากชุดเอาไว้หลายชุดเลยล่ะ
พอกลับมาดูปรากฏว่ามันหายไป
โอ้โหเธอรู้สึกยังไงบ้างไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
บอกว่ามีหายไหมครับ ไม่เคยนะคะ ก็คือกลัวเหมือนกันใช่ไหมครับตอนนี้ ค่ะก็กลัวค่ะ โอ้ใครก็ กลัวแล้วเนาะ อืมค่ะ
กลัวขโมยด้วยแล้วก็กลัวความปลอดภัยด้วย
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไร
เอาเป็นว่าใครก็ตามนะคะถ้ามีเบาะแสก็แจ้งตำรวจด้วย
รวมไปถึงอย่าลืมสอดส่องดูแลพื้นที่บริเวณบ้านของเรา